มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเขาบอกว่าช่วงนี้มันมีงานเลี้ยงสังสรรค์
เอาจริงใกล้สิ้นปีหลายบริษัทก็จะจัดงานเลี้ยงไง
นี่นั่นโกนกันโอ้โหสนุกสนาน
หนุ่มคนนี้ก็อยู่ในลานงานเลี้ยงของบริษัทนี่แหละ
กำลังกรึ๊บเพลินเอ้ากินไปได้นิดเดียว
อยู่ดีแก้วหล่นแตกคิดในใจแล้ว
มันล้างไม่ดีแบบนี้ขับรถกลับบ้านดีกว่า
แล้วเป็นยังไงดูสภาพรถซะก่อนค่ะ
ก็เขาหักเข้ามาปุ๊บผมก็ต้องเบรก
โอ้โห แบบนี้เลย

ที่แก้วหลุดมือเมื่อกี้มันเป็นลางไม่ดีเหรอ

เจ้าตัวบอกโอ้โหผมคิดแล้วผมคิดแล้ว

แล้วรถผมขับออกมาจากงานสภาพหงายท้องล้อชี้ฟ้า

ไปนิดเดียวจริง เออเขาบอกเขากินไปครึ่งแก้วเองคุณ
เนี่ยตำรวจสพดอนหัวล่อนะคะแล้วก็กู้ภัยไตรคุณธรรมค่ะ
พอได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบกันหน่อย อันนี้อยู่บนถนนสัตพงศ์ดอนหัวร่อนะคะ
ที่อำเภอเมืองชนบุรีไปถึงก็ไปเจอรถนี่แหละค่ะ
อยู่ในสภาพแบบนี้เลยหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่ตรงนั้น
กระจกด้านหน้าเนี่ยก็แตกหลังคายุบพังยับเยินอะคนขับเป็นใครอยู่ตรงไหน
คนขับคือนายศักดาบุญกล้าค่ะอายุยี่สิบเจ็ดปี
เจ้าตัวไม่เป็นไรหรอกคุณแต่ยืนดูสภาพรถของตัวเองด้วยความเซ็ง
แล้วก็บ่นกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าโอ้ไม่น่าเลย
กลับมาจากกินเลี้ยงกำลังจะกลับบ้าน
ตอนอยู่ในงานเลี้ยงนะโอ้ยคุณตำรวจผู้สื่อข่าว
ผมคิดแล้วมันลางไม่ดีแน่แน่
ผมกินเหล้าไปแก้วหนึ่งเฮ้ยอยู่ดีแก้วแตกเฉยเลย
งงก็เลยเฮ้ยกลับบ้านดีกว่าถ้าอย่างนั้น พอ อืม
มาถึงจุดเกิดเหตุเอ้ามีมอเตอร์ไซค์ตัดหน้ากระชั้นชิด
เจ้าตัวบอกโอ้โหเบรกแบบกระทันหันหัวแทบทิ่ม
สุดท้ายก็เป็นสภาพนี้ค่ะ

แก้วแรกหลุดมือเป็นรางแตกเลยแล้วผมไม่กินเลย
ผมแค่สนุกในโรงงานเฉยผมไม่กินเลย

ทางด้านของตัวคุณศักดาเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก

แต่ว่าสภาพรถพังยับเยินสุดท้ายก็ต้องใช้รถยก

คุณมันรุนแรงจริงนะคือแต่ตัวเขาอะ

ที่เขาแทบไม่ได้เป็นอะไรเลยบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่เห็นไอ้ตรงเกาะกลางใช่ไหมมันมีเนินใช่ไหม

แล้วมันก็เลยพลิกแล้วก็หมุนไปเลยแบบนี้

จำทะเบียนรถตัวเองไว้แล้วกันเนอะ
ยังเหลืออีกงวดสุดท้ายใช่ไหม ธันวาคม เผื่อมีเงิน